เพราะว่าโอ้โหโจรอารวาสขโมยอะไรรู้ไหมคุณ
อะไรคะมิเตอร์น้ำที่ผ่านมาไม่กี่วันไม่กี่เดือน
ขโมยมิเตอร์น้ำทั่วเมืองไปห้าสิบมิเตอร์แล้วนะฮะ
แล้วก็เข้าใกล้ปากเสือด้วย
เข้าใกล้ถ้ำเสือด้วยไปขโมยมิเตอร์

เรื่องนี้ชาวบ้านร้องมาเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้

ไทยรัฐช่วยด้วย
ทำเอาชาวบ้านเดือดร้อนกันเป็นแถบ
เมื่อคนร้ายออกตระเวนขโมยมิเตอร์น้ำในตัวเมืองขอนแก่น
ไม่สนใจกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้อย่างชัด

ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีงัดมิเตอร์ทองเหลืองหลบหนีไป
ทั้งที่จุดเกิดเหตุห่างจากโรงพักเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
นางสาวสิตานันสุริยวงศ์เจ้าของมิเตอร์น้ำ

ตอนเช้าจะให้พนักงานมาเปิดร้านอาหารเป็นประจำ
แต่วันเกิดเหตุพบว่าน้ำปลาปลาไม่ไหล
จึงมาตรวจสอบมิเตอร์น้ำอ้าวหายไปแล้ว

มาคนเดียวมาคนเดียวน่าจะมืออาชีพด้วย
มาแก๊กแป๊บเดียวปิดวาว
เพราะว่าน้ำก็ไม่ได้รั่วอะไรตอนที่เขามา
รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
หลังจากนั้นเธอนำหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
แต่ขณะที่แจ้งความต้องตกใจ
เพราะมีคนมาแจ้งความมิเตอร์น้ำหายมากถึงยี่สิบราย
โดยมิเตอร์น้ำที่ถูกขโมยไปหายไปกว่าห้าสิบลูก
เขาก็บอกว่าเนี่ยวันนี้มีตั้งสิบแปดเคสแล้วนะที่มีคนมาแจ้ง
คือเนี่ยเบ็ดเสร็จวันนี้น่าจะเกือบห้าสิบลูกที่
ที่แล้วก็จะมีคุณลุงมาใส่ให้เรา
เขาบอกโอ้ทั่วเมืองเลยตอนนี้

ประสานไปที่ตำรวจสพเมืองขอนแก่น
ได้รับคำตอบว่าจากการดูหลักฐานและการคาดการณ์
คนร้ายน่าจะเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปี
และมีความชำนาญมาก
เหตุการณ์นี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
และกำลังเร่งตามหาคนร้าย
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด

ภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้ ตำรวจครับฝากทำงานหน่อยนะครับ ใช่ค่ะ